เบรกนี้นะคะมาดูคลิปที่ทำให้

ร้องกรี๊ดอะค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ย

งูเหลือมขนาดใหญ่ใหญ่มากด้วยนะคะ

ใหญ่มากค่ะเลื้อยมาบริเวณกระจกหน้ารถ
เป็นคุณผู้ชมเห็นแบบนี้จะทำยังไงคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
คือกล้องเนี่ยมันเห็นภาพตรงกลางรถนะ

คืองูตัวนี้อยู่ที่หน้าคนขับเลยค่ะ

มีกระจกบางค่ะ
กั้นอยู่ระหว่างงูกับคนขับเท่านั้นนะคะ

เออก็ ก็น่าจะจอดตั้งแต่ประมาณสองวินาทีแรกเลยอะค่ะ

เป็นภาพที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ

ค่ะก็เป็นคลิปที่สุดระทึกนะคะ
เขาบอกเจ้าตัวขับรถอยู่ดี

ขณะจอดรถจนเจ้าของรถ

ในคลิปจะเห็นว่าขณะที่หญิงสาวรายหนึ่ง
ขับรถมาตามช่วงกลางคืนนี้นะคะ

เหลือมเนี่ยค่อยโผล่หัวก่อนออกมาก่อนนะ

มาเอียงมาด้านขวาสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
เฉียดใบหน้าก็คือกระจกกั้น
เท่านั้นเองนะคะตามคลิปเลย

ร้องด้วยความตกใจแล้วสรุปแล้วเขาตั้งสติได้นะ
จอดรถริมทางไปขอความช่วยเหลือจากพี่รอปภของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ตรงนั้นแหละคาดว่านะเป็นการคาดการณ์ว่าเจ้าหน้าที่รอปภเนี่ย
จะเป็นคนที่ใจกล้ามากนะดึง งูเหลือมออกจากรถแล้วค่อยโทรเรียกกู้ภัย ค่ะ
ให้เข้า มาจับเขาไปปล่อยในป่าต่อไป เออ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เนี่ยนะคุณผู้ชมคนเนี่ยก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
สิ่งแรกเลยเขาบอกว่าต้องตั้งสติหลังสตาร์ทออกมาแล้ว
สตาร์ทออกมาแล้วเพราะว่าขับออกมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องมีสตินะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าตกใจอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
แล้วก็มีคนนะคะแน่นอนนะคะนักเสี่ยงโชค
หรือบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่างูมาแบบนี้เนี่ย
มันแสดงว่ากำลังจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของคนขับคนนี้หรือเปล่า
บางคนก็ลักษณะคล้ายกับที่เวลางูเลื้อยผ่านหน้ารถ
ขวาร้ายซ้ายดีเขาบอกแบบนี้ก็ตีความกันไปเอง
แต่ถ้าเกิดว่าฝันเห็นงูเนี่ยแสดงว่าคุณจะเจอเนื้อคู่
ขอให้เป็นฝันอย่างเดียวดีกว่าไม่อยากเจอแบบนี้จริง